ไปดูเรื่องแปลกอีกที่หนึ่งที่จังหวัดตราดนะครับ
เราแอบได้ยินชาวบ้านที่นั่นเขาพูดมาว่า
ที่นั่นมีหินมหัศจรรย์
ที่สามารถขอโชคขอลาบได้ครับ
เอานี่ ก้อนนี้นี่แหละครับหินมหัศจรรย์ที่ชาวบ้านก็พูดถึง เนี่ยเหรอคะก้อนนี้เหรอคะ
มันตั้งอยู่ที่วัดธรรมชาติล่างอำเภอคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดครับ
ไม่ได้มีก้อนเดียวนะ มีหลายก้อนเลยล่ะ
ลักษณะของหินเป็นหินสีดำก้อนใหญ่
แถมยังมีคนนำรูปปั้นมาวางเอาไว้พร้อมกับตั้งสารอยู่ข้างหินสีดำก้อนใหญ่นี้ด้วย
จากการสอบถามนายทองหล่อวรชัดประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านธรรมชาติล่าง
และหนึ่งในมัคคทายกหรือว่ามัคคนายกถ้าเรียกแบบนี้ถึงจะเรียกให้ถูก มัคคทานมัคคนายกของวัด
เขาก็เล่าว่าอดีตเนี่ยนะฮะก้อนหินเหล่านี้อยู่ในวัดมานานหลายปีแล้ว
แล้วก็มีนักธุรกิจที่เคยนำหินเหล่านี้ไปนะครับ
เพื่อนำไปตั้งเอาไว้ในพื้นที่ของตัวเอง
แต่ผู้ที่นำหินเหล่านี้ไปก็ต้องนำกลับมาคืนวัดทั้งหมดเลย
โดยจากคำบอกเล่าของผู้ที่นำหินไปเขาเล่าว่า
เห็นผู้ชายนุ่งผ้าขาวห่มขาวนั่งอยู่บนก้อนหินเหล่านี้ทุกคืน
เท่านั้นไม่พอทำธุรกิจอะไรมันก็ติดขัดไปหมดทำอะไรไม่สำเร็จอีกด้วย
ปรากฏหลังจากนั้นนะฮะนักธุรกิจคนนั้นก็นำกองหินเหล่านี้มาคืนวัดหมดเลย
ชาวบ้านได้ยินเรื่องราวเขาก็มีความเชื่อว่าแอ้แบบนี้เป็นกองหินมหัศจรรย์
แน่เลยหรือไม่ก็มีอิทธิฤทธิปฏิหารเกี่ยวกับหินเหล่าบรรดาหินกองนี้
เอาล่ะชาวบ้านก็เลยมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน
ปรากฏว่าได้โชคดังหวังดังใจจนต้องนำสารมาตั้งเพื่อเป็นการประดิษฐานเอาไว้ณบริเวณกองหินแห่งนี้
แล้วทุกทุกวันแห่งการเสี่ยงโชคอะชาวบ้านเขาจะมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันเต็มไปหมดเลยล่ะครับ
โอ้ดูสิมีพระพุทธรูปเต็มไปหมดเลย
จริง นี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้ย
เออลองส่องดูแล้วก็ยกมือกราบไหว้ขอพร
จะได้เดี๋ยวคุณมัวมองอะไรเนี่ยน้องใบตอง
คุณบอกมองส่องดิฉันพยายามมองพยายามส่อง

แต่ไม่ต้องไปส่องไม่ต้องไปถูอะไรหินเพราะตรงนั้นเขาอนุรักษ์ให้เป็นพื้นที่ธรรมชาติ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเอาแป้งไปนะ